เพราะว่าทางภาคเหนือภาคอีสานตอนนี้ก็ยังคงมีอากาศเย็นอยู่
เราจะพาไปดูบรรยากาศที่จังหวัดเลยกันก่อนนะครับ
พื้นที่ภูเรือคึกคักนักท่องเที่ยว

นี่เหมาะกับใส่เสื้อสีน้ำเงินจัดนะคุณ
ไปถ่ายรูปใช่ไหมสีน้ำเงินสีแดงสีชมพูได้หมด
หรือว่าจะใส่สีเอิร์ทโทนก็ได้นะครับ
ก็ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่
นักท่องเที่ยวทยอยเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดเลย

มีการจัดงานเทศกาลดอกไม้ครั้งที่ ยี่สิบห้า
ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือ

จัดแต่งสวยงามเต็มหน้าพื้นที่แล้วครับ
พร้อมสัมผัสอากาศที่ยังคงหนาวเย็น
พักค้างคืนเพื่อรอขึ้นอุทยานแห่งชาติภูเรือ
ชมพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางทะเลหมอก

อำเภอภูเรือ สามสิบ ไร่

มีต้นดาวเรืองมากกว่า แปดหมื่น ต้นนะครับ

เป็นสัญลักษณ์ของพื้นที่ในการวัดอุณหภูมิให้รู้เลยว่าตอนนี้
อากาศหนาวเย็นแค่ไหนแล้วก็มีกังหันแบบนี้สวยงามนะครับ

ส่วนร้านขายของก็ขายดิบขายดีนะ
ไม่ว่าจะเป็นขายอาหารขายของที่ระลึก
ก็สร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่
แล้วก็รีสอร์ทโรงแรมก็มีคนพักเยอะ
ฮักเจ้ากอเมื่อกี้เขาเขียนไว้ใช่ไหม

ไปดูอีกบรรยากาศหนึ่งทางภาคใต้กันบ้างครับ

ถนนหนทางตกแต่งประดับประดาษด้วยไฟหลากสี
โดยเฉพาะบริเวณหน้าเทศบาลเมืองสตูน
มีการตกแต่งไฟเป็นรูปสัตว์ต่าง

แล้วก็จุดไฮไลท์ในการถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวก็คือ

นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลยแหละครับ
พอแสงไฟถูกเปิดเนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายในซุ้มเนี่ยสวยเลยนะฮะ
ไปดูที่ อำเภอทรายมูลจังหวัดยะโสธรที่บ้านเอนเขืองนะครับ
ชาวบ้านมีความสุขแบบเรียบง่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่
ช่วยกันลงไปจับปลาในบ่อที่ขุดไว้
นำไปทำอาหารฉลองกัน
ปลาที่เหลือก็จะแบ่งสรรให้กับญาตินำไป ทำแห้ง
หรือผ่านกรรมวิธีถนอมอาหาร
นำกลับไปกินที่กรุงเทพมหานคร
เขาบอกว่าใครกลับบ้านก็ต้องมีของที่บ้านติดไม้ติดมือกลับมา
คุณเห็นไหมล่ะเวลาขึ้นรถไฟมาทีแบกข้าวสารแบกอะไรมา

ก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของความคิดถึงบ้านด้วยนะ
ได้รับความอบอุ่นกลับมาสู้ชีวิตกันใหม่
นะครับในช่วงของหลังปีใหม่กันนะครับ